คุณผู้ชมคะเรื่องนี้หล่อนจริงค่ะ

เพราะอะไรรู้ไหมคอนโดสูงสามสิบสองชั้น
ช่างทาสีเขาต้องโรยตัวแบบนี้ค่ะไปทาสี

เชือกเขาถูกตัดขาด
แล้วคุณคิดดูสิมีลูกบ้านคอนโดยื่นมือมาตัดเชือกขาด
เดี๋ยวต้องบอกกันนะนี่เหตุการณ์ในเมืองไทยนะไม่ใช่เมืองนอก
ตัดแบบนี้แล้วเขาโรยตัวลงไปอีกนิดนึงเขาหลุดแล้วนะ

คือตายได้นะสูงขนาดนี้
เพราะฉะนั้นค่ะช่างทาสีคนนี้เขาก็เลยขอ
ขอเข้าที่ห้องชั้นยี่สิบหกอาศัยผ่านออกไปหน่อยไม่กล้า
ไม่กล้าที่จะลงไปเพราะเชือกมันเป็นแบบนี้

เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ ตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะ
กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เขาอยู่ชั้นยี่สิบหกนะ
ช่างทาสีหย่อนตัวลงมาแล้วก็ขออนุญาต
ผ่านทางห้องของผู้หญิงคนนี้ไม่กล้าลงไป

ผมลงโรยตัวลงไปข้างล่างไม่ได้แน่นอน

แล้วก็โทรแจ้งนิติเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย

เขาก็เอาให้ดูเชือกสองสองส่วนเลยนะที่เขาตัดขาดนะเออแล้วมันก็ไปกอง
งอกอยู่ข้างล่างอะที่เขาตัดน่าจะเป็นห้องข้างล่างที่ตัดเพราะน้องเขาไล่ดูแล้ว
น่าจะเป็นห้องข้างล่างตัดแล้วมันไปกองอยู่ข้างล่างเขาน่าจะคิดว่าจะเป็นใครหย่อน
เชือกอะไรลงมาอะไรหรือเปล่าโดยไม่มองขึ้นข้างบนน้องเขาบอกว่าขนาดไม่
กลัวความสูงนะเนี่ยยังขาสั่นเลยแฟนเรานี่ตกใจเลย อันตรายมากเลยนะ
นักข่าวของเราไปเจอเธอแล้วนะคะคุณประภาพันวันเอ่อประพันวันค่ะ
ซึ่งเธออยู่ในคอนโดสูง สามสิบสอง ชั้นแห่งนี้อยู่ที่ปากเกร็ด
นนทบุรีนะเธอเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองตุลาคม
ตอนสักประมาณสิบเอ็ดโมงช่างทาสีคนนี้บอกกับเธอค่ะว่าคนที่ตัด
เชือกอยู่ชั้นยี่สิบเอ็ดเพราะอะไรรู้ไหมเห็นมือยื่นออกมาตัด
เชือกจนขาดเลยอุ้ยมันเหมือนจะพยายามฆ่าเลยนะแบบนี้แล้วตัวคุณ
ประพันธ์วันเนี่ยนะคะก็ต่อสายให้คุยกับช่างทาสีคนนี้ด้วย
ซึ่งช่างทาสีคนนี้ชื่อว่าในสองเขาเป็นแรงงานข้ามชาติ
เขาหลอนมากนะกับเหตุการณ์นี้ฟังเขาหน่อยละกันค่ะ โอเค
ดี หวาดเสียวหวาดเสียวอยู่ครับ
เวลาคนมาจับเชือก อ๋อ เห็นไหม

อยู่ใช่ไหม โอ้โห

มันก็แกว่งตัวเขาก็แกว่งเขามองลงไป
มีกันไกลมาตัดเชือกเขาอีก
ใช่ค่ะนี่ทำแบบนี้นี่ต้องถูกดำเนินคดีนะคุณผู้ชม
ทางนิติของคอนโดเนี่ยนะคะไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดแล้ว
ให้ตำรวจตามหาตัวเลยใครเป็นคนตัดเชือกช่างทาสีคนนี้
มันน่าจะมีกล้องวงจรปิดในมุมที่จับภาพได้ไหม
จะได้รู้ทำแบบนี้นี่อันตรายถึงชีวิตเหมือนจะฆ่ากันเลยนะ
คือทุกคนตอนนี้อยากรู้เหตุผลว่าตัดเชือกทำไม

เชือกนึกว่าโจรมันโรยตัวลงมาหรือเปล่าก็เลยตัดเชือกไว้ก่อน
หรือว่าเห็นแล้วแบบเออถ้าตัดเชือกแล้วเขาจะเป็นยังไงนะ